ไปข่าวนี้ดีกว่าข่าวนี้จะได้รู้สึกดีบ้าง

นั่นน่ะสิเห็นบอกว่าได้รับเงินไปมัวหน้าใหม่ได้ด้วยใช่ไหม?
เอออยากให้ภรรยาสวยนะคะ
แล้วก็พี่หม่ำเองก็บอกว่า ภรรยาขอเท่าไหร่ให้ไปเลย
นับไปนับมาเจ็ดหลักเพื่อให้คุณมดสวยได้ขนาดไหน
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เขาบอกว่าเข้าทำ
นองเรื่องนี้เลยนะ ทำบุญเห็นชาติหน้าทำหน้าเห็นชาติ นี้ เอาทำทำแล้วก็สวยจริงๆอะสวย ขึ้นเขาบอกว่าหลังจากคุณมดเอ็นดูอันนี้ชื่อเขานะ ไม่ได้เอ็นดูใครอา เห็นชาติ นี้ ชัดเจน ชัดเจน อ๋อ ไม่ได้เอ็นดูใคร
พี่มดเอ็นดูภรรยาคุณหม่ำจกมกตัดสินใจบินไปแปลงโฉมที่แดนกิมจิ

หม่ำนี่เขาเป็นประธานคนรักครอบครัว

ชอบพูดอย่างนี้แต่พวกที่พูดบ่อยนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะไม่รู้เหมือนกันว่า อันนี้ฉันไปยุเขาทำไมล่ะเออ
สามีพี่หม่ำเนี่ยชมไม่ขาดปากเลยทีเดียวบอก
โอ้โห ภรรยากลับมาครั้งนี้ฉันขอใช้คำว่านี้

โอ้คือสวยเช้งปิ๊งแบบนั้น
มันต้องได้ใหม่บ้างแหละให้ไปตั้งเจ็ดหลัก

ให้ดูหล่อให้ดูเด็กลงบ้างก็ได้ค่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดจะพูดยังไงกับเขาเพราะว่าเอ้ยพอแล้วไปทำอะไรนักหนา ไปที่ไหนเนี่ยไปเกาหลี นี่ไปสิบกว่าวันนี่ ไม่ใช่คุณน้องคนเดียวเลยเหรอสิบกว่าวันเนี่ยบางทีเราก็เป็นห่วงว่ามันพอละมั้งที่เธอรักที่รักจ๋า พอแล้วนี่ก็สวยแล้ว
เนี่ยตอนหลังเนี่ยเหมือนไม่ใช่เมียเก่าแล้วเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเมียใหม่แล้วตอนเนี้ยเขาก็ไปทำครับปกติของผู้หญิงนั่นแหละ ไปก็ทำไป เราก็หาเงินงอกงอกงอกไปผม
เขาทำมาเยอะแล้วก็พอแล้วเออก็ไปดึงทำนู่นทำ
บางทีนิสัยผู้หญิงเนี่ยเขา

พอเราไม่ให้ทำมันก็งอน

แล้วก็อีกเป็นทุกข์ใจอีก เรากลัวเมียเจ็บ
พอแล้ว กลับมาใหม่ๆเหมือน คนขับมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้า
แต่ถ้าถามใจก็อยากได้แบบหน้าเดิม

ถึงทีผมบ้างเดี๋ยวผมจะไปดึงให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน

พี่สุรชัยเดี๋ยวคอยดูผมพี่สุรชัยเดี๋ยวเจอกับผมแน่
เอาจริงพี่หม่ำนี่พูดถึงภรรยาอยู่ใช่ป่ะ เออนี่รักใช่ไหม
นี่รักใช่ไหม แต่ว่าดิฉันชอบอย่างหนึ่งที่บอกว่า

พองอนไม่มีความสุขเราเองก็ไม่มีความสุข
คุณนี่ไงเขาบอกว่าหน้าตาดีมักนกตลกมักได้
ก็นี่ไงเขาจริงใจเขารัก แต่เห็นในอินสตราแกรมพี่มดนะคะ
แฟนพี่หม่ำเนี่ยเขามีภาพหนึ่งกอดกันแล้วก็บอกว่า
เมียไม่อยู่แค่สิบวันเองไม่ต้องคิดถึงนะ
พี่หม่ำเนี่ยไม่รู้ดีใจหรือเปล่าตอนภรรยาไม่อยู่นะตั้งสิบวันเนี่ย

นี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร

แต่ครอบครัวนี้เขายุไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าเขารักครอบครัวเออเขารัก

สดีค่ะพี่หมาก คุณพ่อหรือยังตอนนี้ ยังค่ะ ยังยังยัง